ช่วงนี้มาดูเรื่องที่เป็นเรื่องสะเทือนวงการมวย
รวมทั้งเป็นบทเรียนของวงการมวยเด็กด้วยคุณผู้ชม
เด็กชายคนหนึ่งนะชื่อว่าน้องเล็กอายุสิบสามปี
แต่ว่าชื่อที่เขาขึ้นชกล่าสุดนั้นคือเพชรมงคลสวิไลทอง
ก็ขึ้นไปชกบนสังเวียนแต่ว่าถูกคู่ชกเนี่ย

สุดท้ายน็อกศีรษะกระแทกพื้นแล้วก็มีเลือดคลั่งในสมองครับ
แล้วก็สุดท้ายน้องเสียชีวิตนะคุณผู้ชม
ญาติญาติยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
เพราะว่าน้องถือว่าน้องเป็นเด็กกระตันยูคนหนึ่ง
ชกมวยหาเงินส่งเสียตัวเองเรียนตั้งแต่เด็ก
จนถึงปัจจุบันก็อายุสิบสามปีนะฮะ
แล้วก็ไม่คาดคิดว่าจะมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับเด็กดีคนนี้นะครับ
ที่คุณผู้ชมเห็นนี่เป็นภาพวินาทีที่เนี่ยฮะ
จังหวะที่คู่ชกระหว่างเพชรมงคลสวิไลทอง
หรือว่าค่ายของเขาก็คือปพินพัฒน์เนี่ยหรือว่าน้องเล็กคนนี้
ชกกับฟ้าใหม่วสุดประเสริฐหรือว่าพุทธลูกร่มกล้า

คือไม่มีการใส่เครื่องป้องกันใดนะครับ
แล้วก็ยกที่สามนี่แหละที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปนี่แหละ
เห็นว่าช่วงแรกน้องเล็กถูกชกจนเสียหลักแล้วก็เหวี่ยง
เกือบจะล้มลงแต่ว่ากรรมการเข้าไปแยกเอาไว้ก่อน
จากนั้นเนี่ยเมื่อชกต่อไม่นานก็เสียหลักอีกครั้งหนึ่งเนี่ยฮะ

ถูกแทงเข่าเสยเข้าไปที่คาง
ซึ่งก็ถือว่าเป็นจุดสำคัญรวมถึงโดนชกแล้วก็เหวี่ยงล้มลงไปอีกครับ
คือจริงต้องบอกว่าจะเป็นจุดตายก็ว่าได้เหมือนกันนะคะ
ระหว่างนั้นเนี่ยจะเห็นว่าคู่ชกของน้องเล็กเองก็มีการ
ชี้ไปที่น้องเล็กเพื่อให้กรรมการเข้าไปดูหน่อย

แล้วก็ประเมินว่าสามารถชกต่อได้หรือเปล่า
แต่กลับให้สัญญาณมือคือเมื่อชกต่อเนี่ยจนถึงหมัดสุดท้ายเนี่ย
ทำให้น้องเล็กล้มลงไปหมดสติลงแล้วก็หัวกระแทกพื้นทันทีนะครับ
คือรอบแรกที่น้องเซเนี่ยเขาก็เดินแยกกรรมการไปแยกแล้วเขาก็เดินแยกกันออกมา
ทีนี้ฟ้าใหม่ก็ชี้ไปให้ดูว่าดูซิว่าโอเคหรือเปล่า
กรรมการเดินไปก็บอกอ้าวไหวโอเคแล้วทีนี้พอปรีเข้าไปชกกันอีกรอบนึงที่ติดฝั่งขวาเนี่ย
เหมือนจะโดนเข้าไปสองสามทีเป็นจังหวะสุดท้ายแล้วก็น็อกไปเลยนะฮะ
สุดท้ายนะครับน้องเล็กเนี่ยหมดสติคาเวทีก่อนจะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลบางจากพระประแดงครับ
จากนั้นก็เข้าไปตรวจสอบเบื้องต้นโอ้โหศีรษะของน้องนั้นได้รับแรงกระทบกระเทือนอย่างรุนแรง
จนถูกนำตัวส่งต่อไปรักษาที่โรงพยาบาลสมุทรปราการแล้วก็เสียชีวิตลงในเวลาต่อมาเพราะว่ามีอาการเลือดคลั่งในสมอง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันเสาร์ที่ผ่านมาเสาร์ที่ สิบ พฤศจิกายน บนเวทีมวยชั่วคราวโรงเรียนวัดคลองมอนตำบลบ้านคลองสวนอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการครับ
ภายในงานแข่งขันชกมวยการกุศลโครงการต้านภัยยาเสพติดครั้งที่หนึ่งชิงถ้วยรางวัลของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีซึ่งจัดขึ้น
เพื่อหาเลี้ยงตัวเองตั้งแต่แปดขวบค่ะ
โดยนำเงินที่ได้เอาไว้เป็นทุนการศึกษา
เพราะว่าฐานะทางบ้านก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไร

ตั้งแต่เด็กน้องเล็กอาศัยอยู่กับตายาย

น้องเล็กเนี่ยเป็นน้องคนสุดท้อง
เป็นเด็กนิสัยดีกระตันยูแล้วก็รักพี่น้อง

ซึ่งที่บ้านก็ปลูกฝังเรื่องการชกมวยมาตั้งแต่เด็ก
เพราะว่าลุงเนี่ยเป็นนักมวยเก่า
แล้วก็มีความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาเป็นอย่างดี
น้องเล็กก็เลยชื่นชอบแล้วก็รักในการต่อยมวยมาตั้งแต่ตอนนั้น
ทีนี้วันเกิดเหตุลุงดำรงเล่าให้ฟังนะคะว่า
ลุงเนี่ยเป็นคนมัดเชือกที่มือน้องเล็กก่อนขึ้นชกกับมือตัวเองเลย
ยืนยันว่าสภาพร่างกายน้องเล็กแข็งแรงร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ

น้องเล็กถูกต่อยจนหลับกลางอากาศหลายครั้ง
ก่อนที่จะโดนซ้ำรัวอีกหลายหมัดจนกระทั่งน็อกแล้วก็ล้มหัวฟาดพื้น
แล้วก็ทำให้เป็นสาเหตุของการมีเลือดข้างในสมองแล้วก็เสียชีวิต เรื่องนี้ลุงบอกว่า กรรมการน่าจะไม่ทันเกมค่ะ
ถ้าเห็นว่านักมวยไม่ไหวไม่ควรสั่งให้ชกต่อ
ควรจะสั่งหยุดชกแล้วนับเลย
ซึ่งคู่ชกเองก็อุตส่าห์ชี้ให้กรรมการดูแล้วว่าน้องเล็กยืนแทบไม่ไหวแล้วนะ
แต่กรรมการก็ยังสั่งให้ชกต่อ
มันก็เลยเกิดเป็นโศกนาฏกรรมเป็นเรื่องราวสลดใจนี้ขึ้น
ซึ่งวินาทีที่น้องเล็กสลบอยู่ในอ้อมกอดผู้เป็นลุงเนี่ยเหมือนคุณลุงบอกนะคะว่า
เหมือนน้องอยากจะบอกว่าน้องไม่ไหวแล้วอะค่ะ
ซึ่งตอนนี้สภาพจิตใจของครอบครัวนี่โอ้โหแตกสลายเลยค่ะ
คุณลุงยืนยันสภาพร่างกายของน้องก่อน ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ

ผม มีตารางการฝึกซ้อมที่ถูกต้องตามหลักวิทยาศาสตร์การกีฬา
เพราะผมจบจากวิทยาลัยพระรักษาจังหวัดอุดรธานีครับ
ณวันนี้ผมเป็นครูอยู่ที่โรงเรียนเตรียมอุดมศาสตร์น้อมเกล้าสมุทรปราการ
สังกัดนะครับกลุ่มงานพระรักษาครับ
ขณะนั้นขณะที่คู่ต่อสู้ชี้ถูกต้องไหมครับ
ชี้ไหมมันบ่งบอกว่า เขาไม่สู้แล้วครับ
กรรมการต้องมีนะครับดุลยพินิษฐ์แค่นั้น
จะต้องให้เร็วกว่านี้และ safety กว่านี้

เขาร้องบอกให้ให้ให้ กรรมการดูหน่อยกรรมการดูหน่อยประมาณนี้ครับ
แต่ก็ไม่ได้มีการ หยุดยุติ
โดยเฉพาะมวยเด็กกรรมการเองโค้ชเองครูฝึกเองหรือว่าคู่ชกเอง

เพื่อไม่ให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาอีกนะครับ
และแน่นอนนะฮะคู่ชกของน้องเล็ก
น้องเล็กชื่อจริงคือเด็กชายอนุชาธาสโกอายุสิบสามปีเพชรมงคลสวิรัยทอง

ชายนิติกรสอนดีอายุ สิบห้า ปี หรือว่าฟ้าใหม่วอสุดประเสริฐ หรือว่าพุทธลูกร่มเกล้าคุณผู้ชม นะฮะเขาก็เดินทางไปเนี่ยฮะพร้อมเจ้าของค่ายมวยเดินทางไปกราบ ขอขมาตายายของน้องเล็ก ไปกราบขอขมาศพข
น้องเล็กหรือว่าเพชรมงคลพร้อมบอก
ว่าตัวเขาเองเนี่ยจะบวชด้วยนะ เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับคู่ชกของเขาในครั้งนี้นะฮะ บวชบวชให้ ถ้ารับปากเราก็ต้องทำตามคำที่สัญญากับยายนะ
อันนี้นักข่าวสัมภาษณ์ตากับยายอันนี้คือคู่ชกนะฮะ
ชกคือฟ้าใหม่บอกว่าไม่ได้ตั้งใจนะที่จะทำให้น้องเล็กเนี่ยเสียชีวิต
ในขณะที่แข่งเมื่อกรรมการไม่ยุติการชกเขาเขาเป็นนักแข่งขันใช่ไหม

ก็อยู่บนสังเวียนถ้าการแข่งขันมันยังไม่จบ

ต้องชกต่อให้หมดยกหรือว่าจนกว่าจะมีการแพ้ชนะกัน

ตัวน้องเขาเองก็รู้สึกเสียใจ

ไปฟังเสียงของน้องคนนี้นะฮะ
ลูกแรกที่เพชรมงคลล้มลงไปเล่าเหตุการณ์ช่วงนั้นให้ฟัง ผมกระตุกเหลี่ยมครับ และกระตุกไปโดนเข่าครับ กระตุกเหลี่ยมครับ หมายถึงยังไงนะครับ หมุนหมุนจังหวะหมุนเรา คือคือคือ เหลี่ยมมวยครับเหลี่ยมมวย
กระตุก เพชรมงคลแล้ว เหลี่ยมพอกระตุกมาปุ๊บ
ดีเพื่อนคนล้มมาใช่ไหมล้มมาโดนเข่าเรา แล้วช่วงนั้น
เขาจับเราไหมเขาเขาเบรก
เขาหันมาคุยผมผมบอก ผมชี้ไปทางที่เพชรมงคลครับ แล้วตอนนั้นก่อนที่เราจะชี้เรา
แล้วเราบอกกรรมการว่ายังไงชี้มือบอกกรรมการว่าไง บอกจานจานจานพูดมาเนี่ย เนี่ยฮะน้องเขาพยายามบอก

คือน้องเองก็รู้สึกเป็นความรู้สึกผิดในใจ
เพราะว่าไปด้วยหมัดของเขา

ตอนนี้ก็ได้ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท
แล้วจะนำเงินทั้งหมดไปช่วยเหลือครอบครัวของเพชรมงคล

ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องเล็กหรือว่าเพชรมงคลด้วย